วันนี้ประเทศไทยของเรายังคงมีแดดมากกว่าฝนนะคะ
แต่วันพรุ่งนี้ค่ะจะมีฝนเข้ามาตกในประเทศไทยอีกระรอกค่ะ
เนื่องจากวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาค่ะ
ปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ทะเลจีนใต้ค่ะ
บวกกับยังคงมีลมทะเลนะคะหอบนำความชื้นพัดเข้าสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้ทั่วทั้งประเทศไทยนะคะ
มีฝนตกเฉลี่ย สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณผู้ชมในช่วงระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ
ตกหนักเลยก็คือภาคเหนือนะคะต้องระวังน้ำหลากกันด้วยค่ะ
ในขณะที่พี่น้องภาคอื่นอย่าลืมระวังอันตรายจากฝน

ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีน
เพราะว่าประเทศจีนยังคงต้องเผชิญกับพายุเช่นเดียวกันค่ะ
ต้นไม้โค้นล้มนะคะประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ

ต้นไม้โค้นล้มทั้งถนนนะคะเป็นแนวยาวแบบนี้
โดยเฉพาะในมณฑลเจียงซูนะคะเสียหายหนักเลยค่ะ
มีผู้เสียชีวิตด้วย สิบเอ็ด ศพ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บกว่าร้อยคนเลยค่ะคุณผู้
เพราะฉะนั้นต้องระวังกันด้วยนะคะอันตรายจากฝน
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ